ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมีนความรักคนโสดจะได้พบคนถูกใจในที่ทำงาน
แบบรักแรกพบแต่ยังไม่ได้สารสัมพันธ์กัน
คนมีคู่ให้แบ่งเวลาให้ความรักหาความสุขส่วนตัวบ้าง

สุขภาพระวังตาและสายตาเป็นพิเศษ
ทำแว่นตาตกแตกหรือหายจะมีเคราะห์โจรภัยไม่ควรเดินทางไกล
ระวังอันตรายจากการปราบแมลงหรืออสรพิษด้วยไฟ
การเงินไม่เป็นไปตามเป้าทำให้สภาพคล่องสะดุดเป็นระยะ
รายได้เข้ามาช้ากว่ากำหนดไม่ครบจำนวน
มีรายจ่ายครั้งละมากบ่อยครั้งจะได้ลาบจากมิตรห่างไกล
การงานมีเกณฑ์ปรับตำแหน่งสูงขึ้นหรือย้ายไปที่ดีขึ้น
มีเกณฑ์เดินทางไกลงานยุ่งยากข้างค้างจะมีผู้ช่วยสะสางแก้ไขให้
ธุรกิจการค้าขยับไปในทางที่ดีขึ้น
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์